แต่อยากจะเตือนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณอาคุณย่าคุณยาย
เตือนทุกคนเลยนะคะบอกว่าถ้าเราเนี่ยนะ
จะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังมิจฉาชีพ
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านเอาไว้แบบนี้
บางทีเราไม่รู้หรอกว่าจนมันจะย่องเบามาเมื่อไหร่
อยากจะเตือนอย่างนี้เพราะว่าที่ไหนล่ะที่ตลาดน้ำปางช้างอโยธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ยินมาว่าพ่อค้าแม่ค้านี่นะ
เขานะถูกโจรมาขโมยขโมยของรวมมูลค่าความเสียหายเป็นแสนอะ

เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพจากวงจรปิดเลยนะ
กำลังจับภาพได้ถือว่าชัดเลยแหละเป็นคนร้ายนะคะเดินเข้ามาบริเวณร้านขายของฝาก
ภายในปางช้างตลาดน้ำอโยธยาจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
เมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานี่เอง
คนร้ายนี่นะเป็นผู้ชายสวมเสื้อผ้าแบบธรรมดาค่ะ
แต่เขาเอาผ้าคลุมหัวปิดบังใบหน้าด้วย
แล้วก็เดินย่องเบามามาดูของที่ร้านค้า
เสร็จแล้วค่ะเขาก็งัดกระจกบานเลื่อนของร้านค้าร้านหนึ่ง
ขโมยของในตู้โชว์ค่ะแล้วก็กวาดสิ่งของที่อยู่ในตู้นั้นเนี่ย
ลงใส่ถุงปุ๋ย เดินหลบหนีหายไปในความมืดเลยทีเดียวเชียว

เฮ้ยทำแบบนี้เลยอะอ่าฮะ
พอรุ่งขึ้นแม่ค้าเจ้าของร้านเขามาเจอแม่ค้าก็คือคุณเกรินซ่อนกลิ่นนะคะ
เธอบอกว่าเธอขายสินค้าเกี่ยวกับการเอากระดูกช้างเหรอคะงาช้างอะไรพวกนี้นะ

กำลงกำไรอะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ค่ะเอามาขายอยู่ที่ตลาดแห่งนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว
บอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไม่เคยเจอขโมยขึ้นมาขโมยของเลย
แต่เช้าวันหนึ่งพอมาเปิดร้านเท่านั้นแหละค่ะสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ
ก็คือกระจกตู้โชว์เนี่ยนะคะที่มันเลื่อนได้มีของตกอยู่บนพื้นเป็นจำนวนมาก
เธอก็ตรวจสอบดูว่าเอ๊ะมันทำไมเป็นแบบนี้ ท้ายที่สุดก็รู้ว่าโจรเนี่ยมาย่องเบาขโมยของไปแล้ว
แล้วก็ยังขโมยของในตู้โชว์ร้านข้างไปอีกสองตู้ด้วย นับรวมมูลค่าแล้วเป็นแสนบาทเลยคุณผู้ชม ครับ
เจ้าของร้านเขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละที่เป็นคนร้าย
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้วนะคะตอนนี้ตำรวจก็กำลังติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ต้องฝากบอกล่ะค่ะใครที่จะพอเห็นเบาะแสของคนร้ายรายนี้นะก็แจ้งไปหน่อยละกัน
ให้ตำรวจจับผู้ร้ายให้ได้ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปก่อความรำคาญให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ให้กับพ่อค้าแม่ค้าไปอีกไม่จบไม่สิ้นแล้วก็ถ้าพวกเราเองเนี่ยถ้าดูแลทรัพย์สมบัติให้ดีก็
ก็จะเป็นการดีอย่างน้อยก็เป็นการป้องกันไว้ก่อนอาจจะใส่กรอนไม้หรือเอาอะไรมาล็อกให้มันแน่นหนา

ใช่แล้วที่เราเล่าให้ฟังก็เพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ